ล่าสุดก็ได้มีการดำเนินการปิดเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมแล้ว
โดยยินดีให้ความร่วมมือดูแลการโพสต์ข้อความที่เข้าข่ายหมินสถาบัน
โดยพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่า
รวมถึงจะประสานไปยังบริษัทแม่ที่ประเทศญี่ปุ่น

แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีผู้บริหารของ เฟซบุ๊ก มาร่วมหารือด้วยนะครับ
เพราะว่าติดภารกิจโดยจะเข้ามาหารือภายในสัปดาห์หน้า
และเบื้องต้นเฟซบุ๊กแจ้งความประสงค์จะให้ความร่วมมือกับประเทศไทย
ล่าสุดมีการปิดเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมไปหลายเว็บ
ซึ่งจะมีการสรุปตัวเป็นรายเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง
โดยวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ก็จะเปิดเผยข้อมูลให้ได้รับทราบครับ